มาดูกันต่อกับสาวไอซ์นะคะพิษดา

เมื่อวานนางไปรับรางวัลนะคะก็เลยถามถ่าย

เพราะว่าเอาพูดตรงเพื่อนนางก็เล่าให้ฟังว่า
คนมาจีบแบบเรียงคิวยาวเลยอะ คุณอ้ำสิเช็คดวงปุ๊บเนี่ยมาปั๊บเลยนะคู่ ใช่
ก็บอกว่าไม่กล้าเช็คกลัวจะไม่ใช่รวมถึงไป
ทริปนะคะที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนยุโรปเนี่ยจะเป็นยังไง

ไม่เชื่อ งงอะไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งมันใช่นะต่อให้เราแบบวิ่งหนียังไงแล้วหนีมันไม่พ้น
แต่ตอนนี้ถ้ามันไม่ใช่ให้เราวิ่งหายังไงมันก็ไม่ใช่อยู่ดี
รู้จักคนเยอะมากเยอะกว่าเพื่อนอีกอะจนเพื่อนบอกว่าไม่รู้จะแนะนำใคร
เพราะว่าไอ้แบบเพื่อนเยอะอะไรอย่างนี้รู้จักคนเยอะอยู่แล้ว
แต่ก็ยังเชื่อค่ะว่าคงไม่ขึ้นคานหรอก
ไม่ได้มองแค่แฟนเฮ้ยน่ารักเธอแบบอินกับฉันเธอมีเวลาให้ฉัน
แค่นี้กินข้าวดูหนังอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคละอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้คือถ้ามองอนาคตมันก็ต้องหลายอย่าง

ไม่เช็คค่ะก็เคยมีนะเช็คเมื่อปีที่แล้ว
เขาบอกปีนี้ยังไงก็ไม่มีเราบอกตลก
อย่างเราเหรอจะไม่มี เออมันไม่มีจริงว่ะ
ขี้เกียจเช็คเพราะว่ากลัวว่าถ้าเขาบอกว่า
คนนี้ใช่เนื้อคู่แล้วเราจะอินเกิน
แล้วคิดว่าเป็นเนื้อคู่เราทั้งที่แบบ
เราควรที่จะพิจารณาเองว่าเราเหมาะกับเขาหรือเปล่า เรื่องไอว่าไปแต่เมื่อสักครู่ขออภัยด้วยนะคะด้วยความที่ดิฉันจะพูดคะแต่ด้วยความที่สนิทกับคุณไอซ์ มันเหมือนคุยกับ เพื่อน ก็ เลยคะไป ไปวะนะคะเป็น ภาษาที่คุยกับเพื่อนภาษา บ้านๆนะคะขออภัย ค่ะจริงๆดิฉัน อ่าค่ะ เหมือนคุยกับเพื่อน ลืมตัวนิดนึง เออ ใช่ คุณผู้ชมให้อภัยนะคะ